สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่

วันนี้เรามีหลายประเด็น
แต่พระกุ้งควรจะบอกข่าวดีกับท่านผู้ชมก่อนนะคะครับผม

ลอตเตอรี่ไม่ได้ซื้อครับ ฝากคุณแม่ซื้อนะฮะ

รัฐบาลงวด สิบหก สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบ
สองครับคุณผู้ชม หลาย ๆ คนยังไม่ได้ตรวจนะฮะไป เราไปดู
พร้อมกันเลยดีกว่าครับ ออกเลขอะไรกัน พี่ตรวจแล้วพี่ตรวจ
นี่ครับผมรางวัลที่หนึ่งครับเจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หกย้ำ
อีกครั้งหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าสี่เจ็ดหก ย้ำให้มันช้ำไป
สาม และ ห้าแปดศูนย์ ใครที่ซื้อแล้วไม่ถูกให้กลับ กลับ กลับไปไหน
แปดเก้าคือเลขดังมาก แล้วก็ ซื้อกันแล้วก็บางที่ แบบ อ๋อเห รอ

หรืออะไรที่อันที่ไม่ใช่ถูกกฎหมายเนี่ย

ไม่ได้สนับสนุนให้ใครซื้อใต้ดินหรืออะไรอย่างนี้คะ

เสียดายไปหาหมอดูหมอดูให้มาจอจอ
คือ ลืมตาม เจ็ดเจ็ด

หกอะ อ๋อจบจบได้เจ็ดจบให้เจ็ด

ของฉันเนี่ยน่าโมโหที่สุดในโลกเลยเล่าให้ ฟังไหม ทำไมอะ
จันทบุรีก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
เสร็จแล้วก็มีคนมาขายลอตเตอรี่ใช่ป่ะ

แล้วเสร็จแล้วก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูตัวเลขเลยว่าอะไร

แล้วฉันก็ มาตรวจแล้วจะบอกว่าก็ไม่ไม่ถูก

ฉันก็บอกว่าอะเนี่ยไม่ถูกเลยอะ

คือเขาหยิบมาหยิบเยอะๆให้ให้พี่ม้าหยิบหยิบไปปึกหนึ่ง

แต่ของเขาหยิบของเขาไปสองใบ

พี่ม้าเจตนาของพี่คือจะพึ่งจะพึ่งโชคเขา

เลขท้ายสามตัวสิบใบ

แล้วมันหยิบแต่หกหกสามให้ฉันหมดเลย

แล้วทำไมมันไม่หยิบแบบว่าอย่างนี้มาให้ฉันสลับกันบ้าง เขายอม

ไม่ก็วันนั้นคุณแม่ไปจันทร์ใช่ไหมคะ

อยากซื้อสักอยากถูกสักบาทสองบาท

ไม่พี่ไม่เป็นคนแบบนั้น เพราะพี่รู้ไงว่ายังไงพี่ก็ต้องทำงาน วันหวยรับประทานกับสามพิธี
ไม่ต้องมาทับถม เครียด ดิฉันก็รับประทานงวดนี้ดิฉันรัฐบาลร่วมของดิฉันไปแล้ว อ๋อ
ญค่ะคุณ ครับผมมาข่าวแรกเลยดีกว่านะครับผมนะฮะนี่เลยครับ
ใส่ไข่ข่าวโพลไทยรัฐชี้ คนโซเชียลส่วนมากเห็นว่า
สายฉีดชำระจำเป็นต้องมีในห้องน้ำครับ จริง

จากกรณีที่สสนะฮะโวยฮะเรื่องอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ครับ
ไร้ความปลอดภัยกรณีมีเหตุฉุกเฉินไฟฟ้าสว่างไม่พอทำให้ง่วง
ป้ายบอกทางหนีไฟก็ไม่มี
เรียกได้ว่าซัดครับ งบก่อสร้างเป็นหมื่นล้าน แต่ทำไมไร้สายฉีดก้น
ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวานนี้ครับ สิบห้า สิงหาคมนะฮะ
ได้เปิดให้สสหารือในหัวข้อเกี่ยวกับปัญหาการใช้พื้นที่อาคารรัฐสภาแห่งใหม่
ที่ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงครับโดยมีการยกถึงปัญหาต่าง
อาทิไร้ความปลอดภัย ไฟฟ้าสว่างไม่เพียงพอทำให้ง่วง
ป้ายบอกทางหนีไฟก็ไม่มีปัญหาการที่บุคคลภายนอกเข้ามาในพื้นที่
แต่ที่เป็นไฮไลท์ในวันนี้ก็คือ นายวิรัตนะฮะ วรศักดิ์สิรินนะฮะ คื
สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยท้วงติงเรื่องห้องน้ำครับ
ว่างบประมาณก่อสร้างหลักหมื่นล้านบาท เป็นไปได้อย่างไร
สายชำระล้างในห้องสุขาไม่มีครับ

ห้องน้ำผู้ชายครับเข้าไปใช้บริการมันก็กระมิดกระเมียนครับ
ทุกวันนี้ตนปวดนะฮะ ปวดก้นไปหมดแล้วครับ
คือใช้กระดาษชำระเช็ดนั่นแหละเลยปวดก้นนะเช่นเดียวกับ

เช่นเดียวกับนายเอ่อ

นะ บางที่ สายฉี่ ไป
แบบอ่อยๆ บางที่สาย

กว่า สามหมื่นห้าพัน ราย
ครับ มองว่า

ตรงนั้น ไม่ใช่ไมเคิล ที่

แบบ ฝรั่งไม่เคย

ใช่น้ำสกปรกตาย ในฐานะ

ร้อยแล้วผูกไว้ ไม่

เชื้อ กดกด กดใช่ไหม อ่ากด

น้ำก็เอากระติก

แล้วก็เราก็หิวน้ำไง

นน่ะก็นั่นแหละ
ก็มี

นั่นแหละเขาเอาไปล้างอะ

แสดงว่า

เครื่องเป็นระ

อุ้ยดี

เล่าเอง กำลังกินข้าว โอ้โห

สองแสน เดือนละเหรอ เดือนสิคะ

เยอะเลยใช่

เพราอะ กะเพรา

ผมว่ามัน มันใช่

เผ็ด ยี่สิบถึงเกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์ของจาน

สิบเลยเห็ด ปลาหมึกมีกี่

เห็ดก็บ้าแล้วมี

กับเรื่องของการเอ่อ

กินส้มตำแพงที่สุด

หมดนั่นน่ะ สี่ร้อยสี่สิบ คุณพระ

สี่ร้อยสี่สิบ โอ้ยมัน

จารณ์นะราคาของส้มตำที่

นางสาวสุพรรณสา

หมดเลยเนี่ย ผลไม้ตำผลไม้คล้ายๆตำตำ

ห้า บาทหนึ่งถ้วย แถม

ด้วย อ่า อ๋อมีแซลมอน

มีปลาแซลมอนด้วย

บอกอ่า

มีร้านประจำนะคะเคยทาน
เคยทานส้มตำกับเขาประจำ

แล้วก็วันนั้น สั่ง ตำรวม

ก็จะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ
แต่วันนั้นก็สั่งเป็นแบบรวมคิดว่าแพงสุดสองร้อยห้าสิบบาท
แต่ว่าวันนั้นวันนั้นตุ๊กตาสั่งน้องเขาตำรวมหนึ่ง
ตำรวมทะเลหนึ่งแล้วก็ขนมจีนถ้วยเล็กถ้วยหนึ่งที่เขาขายถ้วยสิบห้าบาทนะคะ
ถ้วยหนึ่งแล้วก็ตุ๊กตาจะถามตลอดว่า รวมทั้งหมดเท่าไหร่
ถ้าตุ๊กตาซื้อของจะถามทุกเจ้าว่า ทุกร้านเลยว่าเท่าไหร่
เพราะว่าจะเตรียมเงินไว้ให้เขาเพราะว่าเขาส่งฟรี
กลัวเขาไม่มีตังค์ทอนก็เลยจะเตรียมเป็นจำนวนเงินไว้ให้เขา
แต่ว่าวันนั้นน้องเขาก็ยังไม่ตอบแชทมีแต่บอกว่าเอ่อ
กำลังออกไปแต่ว่าหนูถามจำนวนก็ไม่คิดว่าจะแพงขนาดนั้น
ก็เตรียมเงินไว้ประมาณสองร้อยกว่าบาท แต่ผลปรากฏว่า สี่ร้อยสี่สิบ
อันนี้คือผู้บริโภคนะนั่นเอง ก็แน่นอยู่นะเครื่องแน่น
เออเขาก็คงเป็นซีฟู้ดทะเล อันนี้อยู่ในห้างอะสี่ร้อยได้เหมือน

ต้องมีไก่ย่าง ต้องมีตับหวาน ต้องมีลาบ

คือถ้าตำหอยแมงผู้ก็คงจะแบบร้อย
ตำหอยแคงแปดสิบอันนั้นอีกร้อยสี่สิบก็คือคงคิดว่า
มอนไง ถ้าแซลมอนอ๋อต้องถามละเอียดนะว่า แซลมอนนอร์เวย์หรือ แซลมอนนอร์เวย์หรือแซลมอนจากน่านน้ำไหน เอามีเสียงแม่ค้าไปฟังแม่ค้าหน่อย แซลมอนร้อยสี่สิบอยู่แล้ว อุ๊ยขอโทษค่ะ เออแม่ค้าว่าไง ก็บอกถามว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวหนูมีสายเข้าพอดี มีคนโทรมาสั่งโทรเอ้ยส้มตำหนูก็ว่าแป๊บนะหนูก็รับโทรศัพท์แล้ว
ก็ไม่ได้ตอบตามเสร็จหนูจะออกไปฝนตก หนูก็ว่า สี่ร้อยสี่สิบ นะรวมทั้งหมด แล้วหนูก็วางโทรศัพท์ไว้ฝนมันตกค่ะ มอไซค์ไปส่งเขาค่ะ เขาก็บอกว่าหนูไปถึงหน้าบ้านเขาก็รับเอาบอกว่าทำไมแพง
จังค่ะหนูก็ว่ามันมีแซลมอนด้วยค่ะอย่างนี้ค่ะแล้วเขาก็โพสต์หนูก็เลยไปเม้นว่าพี่เทโชว์เลยมันเหมาะสมกับราคาไหมอย่างนี้

แล้วแล้วพี่เขาก็ทักมาเขาก็บอกว่า
ที่คิดว่ามันได้อย่างละนิดละหน่อย

ใส่แบบถุงใหญ่เลยถุงนี้ค่ะที่หนูใส่ไป
นี่ค่ะเกือบเต็มเลยนี่ โอ้ย เออ

ว่าเขาเทออกมาปริมาณมันเท่าไหร่ยังไง

แซลมอนมันแพงอะเข้าใจได้ แค่นี้

เออเหมือน เล็กแต่พอ ถุงที่แม่ค้า หยิบมาใหญ่นะแต่ ว่าเมื่อกี้ ก่อน

ใครอยากรู้ก็ไปสั่งไปสั่งกิน สี่ร้อยกว่าบาท เออใหญ่นะ อุ้ย นี่ไงเนี่ยดูดิ นี่ไง โอ้โหโอ้ใหญ่อยู่นะ ตำถาดนะคุณ
แล้วเนี่ยพอดูงี้ใหญ่เลยอะ กุ้งบวกปูบวกโพด กุ้งปูโพดร้อยยี่สิบพี่แม็ก

อะไรแดงวะ ไข่แดงเหรอ หุ้ยใหญ่อะ
จากไหนรู้ไหมจากหมอดู รายงานว่าเรื่องแปลกประหลาดนี้เป็นกรณีหลังจากกรณีที่หายไปจากบ้านเป็นเวลานาน ว่า
ถึงแปดวันญาติเนี่ยเขาก็ออกตามแล้ว
หนุ่มคนนี้นะได้แจ้งความไว้ที่สพวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ประกาศตามหาคนหายก็แล้วทางโซเชียลก็แล้ว
ชายที่หายตัวไปเนี่ยคือนายวินัยนินเนสกุลอายุ สี่สิบแปด แล้ว
หายตัวไปจากตำบลบึงกระจันทร์อำเภอวิเชียนบุรีนะคะ
ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ แปด สิงหาคมหลายวันมากเลย
ทางญาติระบุว่านายวิชัยเนี่ยใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาว
เกงขาสั้นสีดำหายออกไปพร้อมกับจักรยานยนต์สีแดงดำโดยนายบุญทอม
พี่ชายพี่เขยของผู้เสียหายเนี่ยก็เปิดเผยว่า
น้องเมียหายไปจากบ้านเนี่ยพร้อมกับอาการแปลกๆคล้ายเป็นคนเบลอ
พูดตลอดเวลาว่ามีคนตามฆ่า
แต่เชื่อว่าน้องน่าจะมีอาการทางประสาท
ก่อนที่จะหายตัวไปจากบ้านญาติก็ออกตามหาไปทำสถานที่ต่างเลยนะ
ไม่พบค่ะก็เลยหันไปหาศัยศาสตร์
ทั้งหมอดูและก็ร่างทรงทั้งสองท่านเนี่ยก็ต่างยืนยันกันว่า
นายวิชัยยังไม่ตายแต่ถูกผีเจ้าที่เจ้าทางจับตัวไปซ่อนเอาไว้

นอกจากนี้หมอดูและร่างทรงยังบอกว่าในวันที่ สิบห้า สิงหาเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานนี้เองเนาะก็มีคนมาแจ้งเบาะแสให้ทราบว่า
พบรถถูกจอดทิ้งไว้สภาพน้ำมันใกล้หมด
สำหรับสาเหตุที่หายตัวไปนั้นหมอดูก็บอกว่า

ทั้งนี้ตนเป็นคนไม่เชื่อในเรื่องนี้หมายถึงคุณพี่เขยนะฮะ

จึงไม่สนใจอะไรจนกระทั่งรับเบาะแสเข้ามาตามคำบอกเล่าของหมอดูจริง
ให้ทางญาติญาติเข้ามาทำพิธีขอขมาแก่เจ้าที่เจ้าทาง
เพื่อหวังจะปล่อยตัวในวิชัยออกมาทั้งรับปาก
ว่าจะแก้บนทุกอย่างตามที่เจ้าที่เจ้าทางต้องการ

จากนั้นก็พากันเดินตามหาตามคนต้นไม้และป่ารก
คาดว่าจะพบตัวน้องเขยโดยทำการค้นหานานกว่าสามชั่วโมง

ปีหน้านะถ้าเกี่ยวข้าวได้นะจะทำการเลี้ยงไก่เลี้ยงเหล้าขวด
แล้วก็เมื่อเขาอุดมสมบูรณ์เก็บเกี่ยวได้เนี่ย
นายวิชัยเองก็ไม่ได้ทำการแก้บนแต่อย่างใด

ก่อนที่จะเกิดเหตุเรื่องราวประหลาดที่หายไป
ทิ้งไว้แต่มอเตอร์ไซค์ที่น้ำมันไม่ได้หมดด้วย

พี่เขยจักไม่เชื่อก็เอาละเอาละ

ผีพลายเออ หรือไม่ก็ มองไม่เห็น

นี่ มีตาลอย

ช่วงหน้าครับผมนะฮะข่าวแรกเลยที่จะมาคือ
ข่าวตัวเงินตัวทอง
ยักษ์ โผล่มานอนโซฟา ทำไมไงอะ

โผล่นอนโซฟากลางบ้านนะฮะ ซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบหก
ขอชม เจ้าของบ้านหัวใจแทบวายดูภาพครับ ตาย
คุณพระ แม่นะฮะเรียกได้ว่าเอกเขนกนอนแบบว่า
Relax นะครับผมกำลัง slow life อยู่เลยนะฮะสำหรับเจ้า
ครับผม เออแล้วทำไมมันไม่ปี๊ดปี๊ดปี๊ดนะ ไม่ คงโดน
อยู่แต่ว่าคงเพลินนะฮะคล้ายๆนวดไฟฟ้านะครับผม
เพราะตัวมันใหญ่ไม่ตาย นอนอยู่บนโซฟาครับ ราวกับเป็นเจ้าของบ้านเลยนะฮะ
โดยอาสาร่วมด้วยโพทองครับสิบและยี่สิบฮะเข้าช่วยเหลือจับตัวเงินตัวทองครับ
เนื่องจากได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านแหละ ว่ามีตัวเหี้ยเนี่ยเข้าบ้าน
มันเดินเข้าไปประตูกดกระดิ่งเข้ามาหรืออะไรกดออด
ไม่แน่ใจครับว่าเข้ายังไงนะฮะ สุขสวัสดิ์ มันมายังไงอะ คุณ
ยี่สิบหกแยกสิบสอง นะฮะแขวง บางประกอบเขตราชบุรณะกรุงเทพครับ น่ากลัว ก็ไม่
อาสาจึงเข้าไปเชิญเขาออกมานะฮะ ปรากฏ เขาไม่ยอมออกครับพูดถึงตรงนี้
จึงต้องต้องจับตัวครับ นะฮะแล้วก็ปล่อยคืนธรรมชาติครับนะฮะ บอกกำลังสบาย

เพราะว่านุ่มขนาดว่า ตัวเฮี้ยนอนได้
นี่แต่เละไปหมดเลยนะบ้านช่องเละ
อันนี้เดี๋ยวนะฮะ อันนี้คือจับจนเละขนาดนี้เลยเหรอ?

บ้านเละไปหมดเลยโซฟามึงที่โดนแทะด้วย
ว่านั่นน่ะ นั่นเดี๋ยวเจ้าที่ขึ้นมายืนบนบน
นะเขาเรียกอะไรนะจักรเหรอ
ไหมนั่นขาเจ้าหน้าที่ใช่ไหม ดึง
หางมันอยู่ที่มาของสบายตัวเงินตัวทอง

บายเฮียเฮีย โอเค อ๋อคือใช่ฮะภาพเมื่อกี้คือในโซเชียลจะแคปชั่นแบบนั้นแหละ
สบายเฮียๆเลยครับผม
ย่านสุขสวัสดิ์ก็ไม่ใช่ว่าจะแบบเปล่าเปรียว
แล้วดูนะขอดูรูปนี้ที แล้วดูหัวเกยหมอนอิงอะ
เดี๋ยวก่อ น หัวเกยหมอน อิงอะ
ท้องก็นวดเครื่องใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า
พลาดนิดเดียวคือพัดลมหันผิดทางแค่นั้น
ถ้าพัดลมหันถูกทางนี่จบ มีหลับอะ ผมพูดเลย
นี่แล้วข้างล่างก็มีกระต้งกระติกน้ำ แต่จะบอกว่า โอ้โห

เห็นงูเห็นจราเข้เห็นตัวเฮียไม่ได้เลย

เพราะว่าราคาราคาหนังมันถูกกว่าจราเข้เยอะนะ
แต่ว่ามันเวลาไปฟอกทนแล้วก็สวยนะ

นะฮะ อารมณ์ดีเป็นเฮียอารมณ์ดี
ตัวใหญ่มากนะเข้าไปนี่โซฟาผมว่าไม่เล็กนะ
ดูแล้วสองคนนั่งแล้วนอนเต็มเต็มโซฟาคือมัน
ถ้าเป็นแบบว่าคิดในแง่สายยะคือแบบเหมือนกับเป็นวิญญาณของใครแล้วกลับบ้านนะ
เพราะไปนอนในโซฟาที่เคยนอนอะไรอย่างนี้ไหม?
แบบว่าตื่นกลัวคน เหมือนเข้าได้แบบง่ายดายรู้ทางหนีทีไล่อย่างเงี้ยเหรอ?

คุณแม่ ใหญ่มาก ตัวขนาดนี้ทำกระเป๋าเดินทางเถอะค่ะ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง นะคะ เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก อะผ่านไป นะฮะ
มีคนที่เขาโพสต์ภาพป้ายบอกทางซ้ำซ้อนกันหลายจุด
บริเวณทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครพิษณุโลกนครสวรรค์นะฮะ
เริ่มจากสามแยกบ่อทองบางรกรรมไปจนถึงบริเวณมหาวิทยาลัยนเรศวร
ตกเป็นประเด็นนี่ไงฮะ คือซ้อนแบบ ซ้อนอย่างนี้เลยเหรอ เอ้า ป้ายเดิมเนี่ยนะ ไปไหน
ก็เหมือนกันไงเนี่ยเหมือนกันเนี่ยห่างกันครึ่งเมตร

โชคชัยมูลป้อมรองผอแขวงการทางหลวงพิศนุโลกที่หนึ่งนะคะ

โครงการนี้เป็นโครงการปรับปรุงคุณภาพป้ายบอกทางให้ดีขึ้น
เนื่องจากป้ายเก่าใช้มาสิบกว่าปีแล้ว
โดยการปรับปรุงป้ายบอกทางคุณภาพดีมาแทนของเดิมทั้งหมด

แล้วก็นำมาใช้ทั้งหมดกว่า ยี่สิบ จุด
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคม

ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นบนถนนหลายสาย
ในจังหวัดแถบภาคอีสานหลายจังหวัดเลยนะคะ

แล้วไอ้ป้ายที่เขาเอามาซ้อนเนี่ยคือทำมาสิบกว่าปีแล้ว

ป้ายสนามบินสุวรรณภูมิบอกได้เชียงใหม่เลยเหรอ นี่อันนี้ฮะ
เดี๋ยวก่อนไปไว้ข้างหลังป้ายเก่าเหรอ?

คือหรือว่าทางการเนี่ยหรือว่าการอนุญาตให้มีป้ายบอก

คลิปเขาบอกว่าเขาพูดอย่างนี้เลยนะฮะ
คุณศรีสุวรรณเป็นขยะทางสายตาอยู่ริมถนนมากมาย
เช่นป้ายบอกทางห้างสรรพสินค้าอันนี้ธุรกิจเอกชนอนุญาตได้ไง
บางทีนะป้ายไปห้างป้ายอะไรอย่างเงี้ยหรือร้านค้าที่ขาย

ซึ่งมีผลป้ายเนี่ยมันไปเป็นประโยชน์แอบแฝง

เขาว่างี้นะฮะอันนี้ ถือว่า เป็นคุณ ศรีสุวรรณ กล่าวไม่ แต่นี้มันก็เกินไปอะ

ใช้แพทเทิร์นเหมือนป้ายบอกทางของกรมทางหลวง
กรณีป้ายซ้อนแบบนี้เคยเห็นเป็นกรณีที่ชัดเจนกับ

อีก สอง กิโล เมตร กิโล
งาน ตัดลูก นิมิต วัดปั๊บปั๊บปั๊บ ถึง อ่าให้อ่านไปทีละแผ่นน่ะเหรอ
นั้นเป็นอันนั้นไม่ได้บอกทาง อันนั้นไม่ใช่บอกทาง

ตาเราซ้อนไงแต่ซ้อนบอกทางนี้ไม่เคยเห็น

กรณีดังกล่าวชี้เห็นว่ากรมทางหลวงได้รับการจัดสรรงบประมาณ

เอาแล้ว จนเหลือเฟือแล้วใช้ไม่หมด
จึงหากลวิธีในการใช้เงินให้หมด

จัดทำป้ายใหม่ไว้ก่อนหรือว่าซ้ำซ้อนหรืออะไร
แต่มันเหมือนเดิมเลยไงอันเก่ามาดูไม่ได้ชำรุด
ก็นั่นน่ะดิ ปัญหามันอยู่ตรงนี้แล้วไม่ถอนออก

เมื่อก่อนเขาเรียกว่าอะไรงบล้างท่อ
เหมือนแบบไปดูงานไปดูงานเนี้ยของของของ คนที่เป็นข้าราชการเป็นสส

ถ้าสมมุติว่าแบบว่าจะเอาเงินที่มันเหลือเนี่ยนะมาใช้นะเราไม่ว่านะ
แต่อย่างหนึ่งนะอยากให้มีแบบว่าจิตใต้สำนึกเป็นมีศิลปะบ้างอะ

อะสำหรับผมนะ ถ้าดูเป็นศิลปะนะฮะอะดูภาพนี้เลย เปรียบเทียบเลย ไหน

ดูตัวเลขฮะ ฟอนต์คนละฟอนต์ ยังไงคะ
ฮะ ยี่สิบหก เห็นไหมฮะ

ล่างก็เหมือนกัน สิบหก กับ หก เดิมเนี่ย

ไม่ใช่อย่างหนึ่ง ข้อมูลดิฉันผิดนะคะ
เพราะว่าของใหม่หกไม่งอ

อันหน้าใหม่เหรอ เพราะใครจะบ้าติดอันใหม่ไว้ข้างหลังอันเก่า

จริงเหรอ ติดอันใหม่หลังอันเก่าเนี่ย อย่าเดี๋ยวก็
เหมือนฉันหรอก ไม่ใช่หรอก ไม่แต่เธอดูดีๆสิ

มันเก่ากว่าไม้ข้างหน้าเก่ากว่าเห็นปะล่ะ
สีก็ทายังไม่ มันถลอกไปแล้ว มันถลอกหรือว่าติดเพื่อให้
เอาอันเก่าไว้ก่อนเพราะว่าคนที่มาติดไม่ได้เพราะว่ามีหลายป้าย
คนที่ติดได้รู้ว่าตำแหน่งอยู่ตรงนี้นึกออกไหมแล้วก็ติดปุ๊บแล้วค่อยเอาออก
อย่างนี้หรือเปล่า คือเขาจ้างคนละบริษัทบริษัทติดก็ติดไปเลยอย่างเดียว
บริษัทถอนก็คือถอน ถูกอะมีมีมี อีตัวถอนไม่ยอม
มาจ้างไง เออเขาติดไปก่อน ติดงานอื่นอยู่ เนี่ยดูอย่างเนี้ย
ติดงานฝั่งลูกนิมิตของแกอยู่ เขาเขาเขาเลยมองว่าติดซ้ำกันสองอันดีกว่าถอน
อันนี้มีอันนี้ต่างกันไงหน้าหลัง อันนี้ด้านหลังเห็นไหมฮะ มีรอยคล้ายๆ
มอไซค์เฉี่ยว อ๋อฟอนต์เหรอ ไม่เอาสิหมายถึงฟอนต์นี่ฟอนต์นี่ ไม่
ฟอนต์อันนี้ถามว่าต่างกันไหม ตัวใหญ่กว่า ขอบขอบดำข้างหน้าใหญ่กว่า
ข้างหลังเล็กกว่า ผมเห็นแล้วฮะ ผมเห็น แล้วฮะดูเลขแปดนะฮะ ไม่แผ่นมันเล็กไง
เลขแปดค่ะ ค่ะ ดูรูบนของเลข แปด อันอันอยู่หน้าจะกว้างกว่าอันข้างหลัง
อีนี่เพอเจอแล้ว จริง ๆ เป็นวงกลมอันหลังเป็นวงรีเห็นไหมฮะ
ที่ฉันบอกว่าศิลปะเนี่ยหมายถึงอะไรรู้ป่ะ คนที่อยู่ในรัฐบาลบ้าน ถึงอะไร
เราเนี่ยนะไม่เคยมีศิลปะเลยในการที่จะวางพังเมืองในการที่จะทำให้
ถนนหนทางหรืออะไรอย่างเงี้ยมันติดซ้อนกันมันจะสวยงามตรงไหนอะทำอะไรเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะใช้เงินอะไรอะไรก็ไม่ว่าหรอกแต่ก็ไม่
อย่าทำซ้ำซ้อนมันก็ไม่สวยงามแล้วก็ทำให้มันสวยงามก็ถอดอันเก่าออกไปซะ
ก็สิ้นเรื่องเข้าใจคำนี้ไหมแค่นี้ก็ลกจะตายอยู่แล้วอะไปดูประเทศอื่นเขาสิ
บ้านเมืองไปไหนก็เพลิดเพลินดูสวย เกาหลี ที่ไหนบ้าง อันนี้ป้ายหลังโดนโดน
โดนใบไม้บังก็เลยเอาป้ายหน้าดีกว่า ดูป้ายหน้า อ๋อเหรอ ตัดใบไม้สิ
อ๋อตัดไม้ออกก็จบแล้ว โอ้ทำไมเราคิดไม่ได้ พี่เหมียวคุณ เออ

ซึ่งมีคนเห็นเขาว่า

จริงอายุจริงเนี่ยมันก็ไม่น่าที่จะแบบว่า
มีเขาแบบว่าทำให้ดูแก่ได้ถึงขนาดนั้นนะ

เป็นเพราะว่าอาการเป็นโรคไฮเปอร์ไทรอยด์หรือเปล่า

เหมือนไข่อะ อืม

กับรูปเมื่อกี้นี้ต่างกันเยอะเหมือนกันนะ

กับรูปเมื่อกี้กับรูปเมื่อกี้นี่มันต่างกันเยอะนะ

นี่เขาเป็นโรคไฮเปอร์ไทรอยด์

ใครส่งมา

ว่าจริงแล้วก็ยังสบายดี

อาจจะเป็นเพราะมุมกล้องไหม

อาจจะเป็นพ่ออาจจะเหนื่อยจากการถ่ายหนังมา

แต่อันนี้ดูแก่กว่าอันนี้ดูแก่
ว่าเนอะ แต่ อันอันเมื่อกี้รูปหลายๆรูปนั้นยังดูยังอ่าอันนี้ ดูแบบ
ทั้งที่แว่นเว่นอันเดิมเลยนะ แว่นอันเดิมเลย
ข้างๆไม่รู้ ข้างนั้นขอถ่ายรูป ไม่แน่ใจ ตาดีไม่ใช่ เป็นพวกดา

อดที่จะเป็นห่วงสุขภาพของเจ็ตลีไม่ได้นะคะ
เนื่องจากการทุ่มเทการทำภาพยนตร์เนี่ยนะฮะ

เขาก็มาเผยแพร่ภาพของเจ็ตลีเนี่ยนะกับแฟนคลับ

แต่นี่เป็นชุดภาพยนตร์

ก็มีรายงานว่าตลอดหลายปี

ในขณะที่เขาเนี่ยนะก็ไม่สามารถที่จะทิ้ง

หรือการต่อสู้ในภาพยนตร์ของเขาได้

หมอเนี่ยเคยห้ามเขาแล้วนะบอกเขาแล้วนะว่า

เขาอาจจะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่บนรถเข็นก็ได้

อีกคนนึงอะอีก คนนึงก็เหมือนกันอะใคร

ชนหลงใช้ร่างกายหนักมาก สตันเลยอันนี้ สตัน ใช่ นั่นเขาก็บอกบอกว่าหมอเขาก็ห้าม เขาเคยหักหมดทั้งตัวเลยนะ ชีวิตเนี่ย

มังกรหยก อะไร เมงวันไม่ใช่ เมง

อะใครรู้ เอส เอส บอกด้วยเพลงเมื่อกี้ อะไร

ช่วงไม่กี่ปีที่ ผ่านมา เราต้องยินดีกับเขานะเออหุ้นกวยเอียง
เพราะว่าเจ็ดลีเนี่ยเขาได้อุทิศเวลาในการทำโครงการการกุศลมูลนิธิ

ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่เขาปรากฏตัวนั่นก็คือ
ภาพยนตร์กังฟูของเจ็คมา

ใช่ก็ยังได้เรียกได้ว่าเขารับบทเป็นจักรพรรดิอะไรสักอย่างเนี่ยนะในภาพยนตร์
ในภาพยนตร์มู่หลานของดิสนีย์ด้วย

มู่หลานนี่น่าดูนะเดี๋ยวกำลังจะมาฉายแล้วล่ะมู่หลาน

หลานก็แต่งหน้าเป็นแบบสมัยโบราณ

โตจีเชียวสั้นโตโมซีเมซิมโก
โอ้โหฉันต้องกลับบ้านแบบไม่ไปเที่ยวไหนเพื่อมาดูนี่เลย

ชาใหม่ฟ้าแล้วก็พอเปิดมาเป็นอีกคนเลย
เพราะพระเอกเบี้ยวไม่เล่นให้จบ

ฉันชอบฉันชอบฉันชอบ
สนุกที่ที่หลินปอเล่น

สมัยเดวิทเจียงเป็นพระเอก
ปอที่เล่นเรื่องม่านประเพณี โอ้โห
อีกนิดนึงก็จะเป็นเวลาจริงของ
สุสีไทเฮาแล้วเก่าขนาดนั้น

จีนยังไม่เปลี่ยนแปลงการปกครองอะที่พี่มาดู
อะคุณผู้ชมผมว่าตอนนี้ทุกคนอยากดูหนังจีนแล้วล่ะ
แต่ช่วงหน้าข่าวของพีชและแพทิเชียนะคะเรามีการอัปเดตค่ะ
จากรายการนี้โดนถล่ม

ค่ะ เอามาฮะปูไว้แล้วฮะ
นิดนึงนะคะอย่างที่ เธอได้ปูไว้แล้วเนาะ

เป็นเรื่องที่ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ
เป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสโซเชียลว่ามีนางเอกอะไรของเขาใช่ไหม

ใช่เราเคยพูดคุยกันไปแล้ว
น้องก็เคยไปสัมภาษณ์ในรายการของเรามาแล้วเหมือนกัน
ก็ไปทั้งคู่แบบสดร้อน

ก็กลายเป็นกระแสร้อนขึ้นมาอีก

เป็นข่าวรักร้าวของดาราสาว

ค่ะพี่คะ น้องพูดชื่อไปแล้วเมื่อกี้

มาไวมากเลยข่าวล่ามาไวมากนะ
มันอะไรกันยังไงคะคุณขาคุณ อืม
มีสายเผือกเนี่ยเขาส่งภาพรายงานมานะ
แล้วก็แฮชแท็กว่านางเอกช่องดัง

แต่ที่รู้เมื่อวานเขาไปกินข้าวกับผู้คนอื่น

อย่างนี้เรียกว่าโป๊แตกหรือตั้งใจ
หรือจริงแล้วอาจจะเป็นพี่ชายกันก็ได้

นักข่าวเขาก็เตรียมยื่นไมค์นะ
แฮชแท็กใหม่ว่า หยุดภาพหลุดไม่ได้จริง
แล้วก็มีแฮชแท็กอีกอันหนึ่งคือหยุดกินไม่ได้จริง
หยุดกินอะไรอะ เออก็

แล้วก็แฮชแท็กอันหนึ่งคือหยุดเผือกไม่ได้จริงๆเช่นกัน

เป็นแบบว่ามีเบาะแสมาอย่างนี้เลยนะ
ว่าเรื่องจริงนะ ไม่เต่าข่าว

คือคิดไปเองไม่มั่วอย่างนี้ใช่ไหมไม่เต้าขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม

บอกนี่ไงดูสิว่ายังไง
ไม่รู้ว่าภาพแอบถ่ายหรือว่าแบบร่วมโต๊ะกัน
ใช่ฉันเห็นแล้วฉันเห็นรูปแล้ว
แต่เราไม่สามารถเอาออกมาอย่างนี้ให้ได้นะ
พูดสักขนาดนี้ เดี๋ยวให้ดูเนี่ย

แล้วคุณผู้ชมล่ะ เดี๋ยวดูกันตรงนี้

เดี๋ยวนะค่อยไปทีละเล็กละน้อยนะ
ซึ่งสายเผือกส่งภาพมาให้ดูแล้วใช่ไหม

หรือว่าร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกันจริง

อาจจะรัก อาจจะยังรักกันดี
แต่แค่พี่ชายพาไปกินข้าว
พี่ชายก็เป็นแค่คนที่แบบว่าพวกเรารู้จักนั่นแหละ

แหม่ เออ เขาถ่ายจากข้างบนคุณแม่

สตอเบอรี่หมดอายุไปแล้ว

ชอบคิดอะไรแบบศัพท์แบบใหม่ๆอะ

ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ไปกันสองคนนะ

จะบอกให้ตามตรงนะดูแก้วเบียร์สิ

ไปทานข้าวแล้วเห็นพอดี พอมาเห็นในเพจเลยส่งให้ดูครับ
แฟนผมบอกให้ส่งไปข้อมูลให้เพจบ้างเราเสพเขามาเยอะแล้ว
ถ้าเพจจะนำไปใช้ก็ได้ครับ
เจอคนอื่นไปเจอแล้วไปถ่าย
แต่นางก็เลยลงมาบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะมันหลายแก้วนะ
ไม่ใช่แก้วเดียวไม่ใช่สองแก้วมันหลายแก้วอยู่
ใครเป็นคนโพสต์รู้ไหมนาง ใครฮะ
มันมีข่าวอยู่แล้วไงว่าจะเลิกลากับแฟนหนุ่มก็คือพีทพัชระ นึกออกไหม อืม
แล้วก็กำลังจะมีกุ๊กกิ๊กใหม่กับคุณโน้ตวิเศษ

เป็นน้องชายของน็อตน็อตเป็นใครเป็นผัวชมพู่

มีรูปขึ้นมาแล้วนะฮะนี่ชัดเจนนะฮะ
อันนี้ไม่อันนี้คือพีชกับ
ภาพเก่าภาพเก่า ภาพ เก่าภาพเก่า อ่า ใช่

ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายก็ออกมายืนยันว่ายังรักกันดี

จริงตอนนี้คือขาเมาส์ก็เลยเริ่มงง

น้องก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรนะคะ
ก็แบบว่าก็ไม่มีอะไรค่ะ

ฮะ แล้วก็ อืม
เสร็จแล้วก็เลยถามเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าจะไปเรียนต่างประเทศด้วยกัน

ซึ่งเขาบอกตั้งใจว่าจะไปเรียนพร้อมกันสองคน

น้องก็บอกว่าอ๋อน้องจะไปก่อนค่ะ

ไม่แล้วค่ะยังไงน้องก็ไปอยู่ไปคนเดียว

แต่ก็โอเคค่ะจะไปคนเดียวไปสองคนนะฮะ

ตอนนี้ภาพนะฮะสลับไปสลับมานะฮะ
แต่เรื่องเรื่องไม่จบแค่นั้น

เพราะดันมีคนเข้าไปแบบว่า

มีคู่รักคู่หนึ่งที่แท้จริงแล้ว

แต่ยังต้องสร้างภาพว่ายังหวานกันอยู่
เพราะว่ามีการติดสัญญางานคู่อยู่

มีเรื่องธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง

เมื่อก่อนยังมีนักร้องคนหนึ่งลูกฉัน

ไอ้การแต่งบ้านน่ะหนุ่มโสดใช่ไหม

เขาก็เลยต้องปลดออกเลยเพราะว่ามัน
มันไม่ได้มันไม่ตรงคอนเซ็ปต์ว่านุ่มโสดไง
แล้วแต่งงานแบบว่าฉับพลันด้วยนะปุบปับปุบพับยังไม่ทันไรเลยเลิกแล้ว

อันนี้ใครก็รู้เมื่อวานเรายังโทรศัพท์คุยกับน้องเขาอยู่เลยอะฝ่ายหญิงอะ
ส่วนรุ่นใหญ่บุ๋มรัญญา
ทุกอย่างคุณแม่เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์

เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ บรรพบุรุษเอา ง่าย
เพราะเราก็พูดแทนใครไม่ได้คุณแม่เนาะก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ละกัน

เวลาเราจะด่าใครแบบว่าเรารู้จริงหรือไม่รู้จริงไม่รู้อย่าเพิ่งด่า

พอเขาหงายการ์ดออกมาแล้วก็จะหงายเงิบกัน

พูดตอนนี้
ซุปฟิตเราก็บอก เออแล้วก็ โอ้

จะด่าจะว่าอะไรก็เอาเถอะค่ะ รอความจริงปรากฏ

ใช่ไหม ส่วนอันนี้ยังไม่เฉลย

และยังไม่ได้วางนะเพียงแต่พี่ไม่ใช้มันเท่านั้น

เตือนแล้ว แฮชแท็กเหี่ยว แต่โหด เหี่ยวแต่ โหด

เออนางก็รู้ตัวเหมือนกันนะไปเกาหลีไหม
เอาแล้วเอาแล้วอันนี้หาเพื่อนหรือหาลูกค้า ไอ้บ้า
บอกว่าหลังจากที่โพสต์เนี่ยคนที่เข้าไปเม้น

เบอร์หนึ่ง อ้นสลาวุธน้อง
นิววงศกรนิวนี่เล่นละครด้วยกันอยู่
แล้วก็ไก่วรายุทธ์พี่ไก่
พี่ไก่ก็บุ๋มก็ทำละครกำกับเรื่องดั่งดวงหารือไทยอยู่

แล้วก็นิวก็เล่นละครที่บุ๋มกำกับบุ๋มกับสองเรื่องอยู่

ปรากฏว่าพอมาเข้ามามาถามถ่าย
แล้วก็แสดงความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างโน้นหลังแต่บุ๋มก็ไม่
ว่าโพสต์ดังกล่าวน่าจะเป็นเพียงมุกขำๆของ ภูมิกับนี่แหละแต่ส่วนหนึ่ง
ก็อดสงสัยไม่ได้เช่นกันว่าโพสต์แบบนี้จะเป็นการฝากเตือนข้อความไปเตือนสติใครหรือเปล่า ว่ายังมีเขี้ยวเล็บอยู่ ก็คนที่ร่วมงานด้วยเหรอคุณแม่
หรือคนที่รู้จักงั้นสมมุติหนูไม่รู้จักพี่บุ๋ม
พี่บุ๋มจะโพสต์เพื่ออะไรอะหนูก็ไม่เข้าใจถูกไหม

เดี๋ยวนี้ทุกคน ทุกคนนะโพสต์อะไรต่ออะไรนะ บี ดับเบิลยู เอ็ม
อึดอัดใจเลยกับโพสต์กันสุดฤทธิสุดเดชนะ

เพราะพวกสายเผือกเขาจะนั่งนอนไม่หลับไม่นอนไง

แต่ทำไมมันใช้คำว่าโซเชียลแล้วไม่ส่วนตัว

พิซซ่าแพงไปไหม ไม่รู้ไงแต่เขาชอบ ไม่เกี่
มาเรื่องของผมดีกว่าเอาที่เรื่องของผมข่าวของผมนะฮะ
เป็นอีกหนึ่งคู่รักครับเตรียมสละโสดเรียบร้อยนะ
ระหว่างคุณน้ำฝนพัชรินครับ แล้วก็พิธีกรสุดหล่อครับ คุณอาร์ม พิพัฒน์นะฮะ อามเหรอ
คบดูใจกันมา สี่ ปีแล้วนะครับผมความรักยังหวานทุกวัน
จนหลายคนนั้นอิจฉาเลยทีเดียว อุ้ย
เมื่อเดือนต้นเดือนกรกฎาที่ผ่านมาครับเดินมา
ความรักเดินทางถึงจุดที่ต้องเริ่มต้นสถานะใหม่ครับ
เตรียมตัวเป็นว่าที่สามีภรรยาครับ

เพราะว่าคุณอาร์มได้ทำการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานครับ
หลายคนที่เข้าแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยครับ
เพราะลุ้นคู่งานวิวาห์ของคู่นี้เร็วๆนะฮะ
ล่าสุดครับในอินสตาแกรมของ

Finale Wedding Magazine โอเค อยู่ไหน วะ

ฟินาเล่เวดดิ้งแมกกาซีน

นำภาพของคุณน้ำฝนและคุณอาร์มครับ
ที่พากันมาลองแล้วตัดชุดแต่งงานที่เรียบร้อย

ต้องบอกว่าใส่ออกมาแล้วสวยมากๆเลยนะฮะดูครับ
ดูสิดูมีความสุขนะดูนะ ซึ่งชุดดังกล่าวนะครับ
ออกแบบโดยคุณ สุดจิตสุดจิตฮะ คุณ
แล้วก็คุณเกษินีกล่ำอยู่สุขนั่นเองครับ

ดีไซเนอร์ระดับโลกของไทยครับ

นี่ สีฟ้า นะฮะ สวยงามมากเลยอะ
แล้วไหนชุดอาร์มไม่มีเหรอ

ช่วงหน้าจะมีไหมมีให้เห็นไหมนะ

ผ่านการท้องอุ้มท้องมานานนะคลอดลูกเรียบร้อย

แป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา

น้ำหนัก สองจุดเจ็ด กิโลกรัมนะฮ
โดยการผ่าผ่าคลอดนั่นเองครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา

คือตลอดการท้องลิเดียสวยมาก มากเลย
จะมีน้องชายแล้วนึกว่าน่าจะเป็นลูกสาวลูกสาวจริง
แล้วก็แน่นอนนะคุณพ่อก็ต้องให้กำลังใจอยู่ข้างๆครับ

ยินดีด้วยนะครับแข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะทั้งครอบครัว

เราจะมีบ้างอะฮะ ลูกอะ อะไรนะฮะ นะฮะ อ่าตอนนี้มีสองแล้วฮะ ลูกแมว พร้อมยัง จะท้องเองด้วย
นะฮะ ไม่เอาสิ พี่ชอบตลกกบเกลือแฟนเขาสวยทุกคนนะพี่แม่ ทุกคนแปลว่ามี พูดรวมๆไปเลย นี่แฟนเป็นนางแบบ น่าเอาแล้ว ครับครับ ครับ แล้วคุณแม่ไปเจอ จบเลย เขารู้กันทั้งนั้น เขารู้หมดไม่ได้มีอะไรฮะ เริ่มดีใช่ไหมคนนี้ ชื่ออะไรคุณอักษรอักษร ฉันยังงงอยู่เลย

เลิกแล้วเหรอคะ โอ้โห โอ้ยนี่อย่าพูดไปนะ เดี๋ยว เอาคนละคน เอาเขาเรียนจบแล้วเป็นนางแบบป่ะ อ่านเขาตอน อายเขา
เดี๋ยวไม่รู้คนไหนอ่านข่าวต่อเถอะอ่านข่าวต่อเถอะ หรือเปล่า เออเอาข่าวผ้ากุ้งดีกว่าวันอาทิตย์หน้า แล้วตกลงเขาสูงกว่าเธอนะ อ่านข่าวต่อเถอะอ่านข่าวต่อเถอะ อะงั้นให้ไปดู ดู moment น่ารักน่ารักอันของของปีใหม่กับกับพี่สงกรานต์นะคะคุณพ่ออันนี้เป็นพี่ไพวงศ์เขา จบแล้ว
เป็นคนโพสต์เป็นเอาภาพเอาภาพเบื้องหลังของพ่อลูกเนี่ยมาลงโซเชียลกันเป็นความน่ารักที่คุณปู่เอามา
ลงนะคะปรากฏว่าหลายคนดูคลิปนี้แล้วได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่า

เสียงใครเรียกใครว่าที่รัก ปรากฏว่าเออน่าจะขอฟังได้ไหม

เสียงผู้หญิงเสียงพี่เปิ้ลเลขาของพี่แอฟ

ยืนอยู่คู่กันหน้าเหมือนกันยังฝาแฝด

ตะเต้ตะเต้ วงการบันเทิงแน่นอน
เพราะว่าพี่เปิ้ลเขาชอบเรียก